ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นกับพนักงานเสิร์ฟของผับแห่งหนึ่งนะฮะ
ที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับชื่อว่านายชายลุงคำนะครับอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
คือเขาเนี่ยไปช่วยห้ามคนทะเลาะวิวาดกัน แต่กลับถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
วันนี้มีผู้ที่เป็นผู้ต้องหามามอบตัวกับตำรวจแล้วแต่ว่ายังให้การคนละอย่างกันอยู่นะฮะ
ซึ่งตำรวจต้องสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก็คือในชายนะฮะพนักงานเสิร์ฟผับแห่งหนึ่งกลางเมืองเชียงใหม่นะครับ
หลังจากบาดเจ็บสาหัสจากการเข้าไปห้ามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุรุมชกต่อยกัน
ที่บริเวณลานจอดรถของโรงแรมรัตนโกศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ถูกเตะเข้าที่ต้นคอจนกระดูกต้นคอเนี่ยกระทบกระเทือน
แล้วก็ยังมี การทำร้ายที่บริเวณใบหน้านะถูกต่อยนะถูกทุบที่ศีรษะนะครับ
สลบหมดสติไปเลยนะครับแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
วันนี้นายณธีพัฒน์ระตะเฉลิมพงศ์อายุยี่สิบสี่ปี
มามอบตัวกับตำรวจนะฮะในท้องที่ของสพช้างเผือกนะครับ
หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายนายชายจนเสียชีวิตนะครับ
นายณธีพัฒน์บอกว่าตัวเองเนี่ยในวันนั้นมีเรื่องกับกลุ่มดีเจ
ที่เปิดแผ่นในสถานบันเทิงในที่เกิดเหตุ
แต่ถูกฝ่ายพวกดีเจที่มีมากกว่ามารุมชกต่อยแล้วก็ทำร้าย
ก็เลยต้องป้องกันตัวมีการทะเลาะวิวาสชกต่อยกันเกิดขึ้น
ก่อนจะมีคนมาห้ามแล้วก็พากันแยกย้ายออกมา
ซึ่งนายนาธิพัฒน์บอกว่าเขาเนี่ยพอถูกแยกย้าย
เขาก็เดินออกมาจากนอกร้านแล้วเดินออกมานอกร้านแล้วนะครับมาถึงลานจอดรถ
เพื่อจะกลับที่พักแล้วแต่ในชายเนี่ยที่เป็นพนักงานเสิร์ฟของผับเนี่ย
มาเที่ยวที่สถานที่แห่งเดียวกันเหมือนกันเขาเป็นพนักงานเสิร์ฟของอีกที่หนึ่งนะครับ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยไม่ได้เป็นคู่กรณีที่ทะเลาวิวาสกันด้วย
แต่กลับมาท้าเขาให้ต่อยกันตัวต่อตัว เขาก็เลยรับคำท้า
โดยชกผู้ตายไปสองหมัด และขณะที่ผู้ตายกำลังจะล่วงลงกองกับพื้น
เขาเตะซ้ำไปอีกหนึ่งที เข้าไปที่บริเวณกรามและใบหน้าจนคอหัก
คือแบบมาเกี่ยวกับ คนที่ดีเจที่มาตีครับแล้วผมจะกลับแล้วครับ แล้วดีเจมาตีผมที่หน้าหน้าทางเข้า แล้วก็ผมก็สวนครับลูกสวนเสร็จเรียบร้อยเขาลุมผม และไอ้คนที่คนที่เสียชีวิตนี่แกก็เข้ามาถามผมครับ ครับถามเดียว ครับ ถามเดียว ถามเดียวถ้าคนคนที่เสียชีวิตนี่เขารู้จักคนมาก่อนก่อน บางหูจักครับแต่เคย
ตำรวจแจ้งข้อหานายนาธีพัฒน์นะครับก็คือร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุ
ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะแล้วก็ต้องควบคุมตัวไว้สอบสวน
หาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าตกลงแล้วความจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
เพราะพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่านายนาธีพัฒน์ผู้ต้องหาเนี่ย
มีเรื่องชกต่อยที่บริเวณหน้าร้านกับวัยรุ่นอีกสองคน
แล้วในชายผู้ตายเนี่ยเป็นคนมาห้ามนะ แต่กลับถูกต่อยที่ใบหน้าและศีรษะ
แล้วก็ถูกเตะเข้าที่ก้านคอแล้วก็ศีรษะจนสลบไป พอฟื้นมาในชายยังเข้าไปทำร้ายอีกนะครับอ่า
จนเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสสลบไปอีกรอบหนึ่งก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ซึ่งจะไม่ตรงกัน ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยมาท้าต่อย แต่ว่าพยานบอกว่าไม่เลยเขาไปห้าม